แฟนคลับแล้วก็คนสนับสนุนพระเก้าไกลกับคุณพิธาก็เช็คกันเลยว่า
ไปจริงไหมไปจริงไหมจนกระทั่งคุณพิธาบอก

น่าจะงดภารกิจไปหนึ่งวันนะคุณผู้ชม

คุณพิธาโพสต์ไว้เมื่อสักประมาณสองทุ่มเมื่อคืนนี้

ของงดภารกิจ หนึ่ง วันก็คือ หนึ่ง สิงหาคม

อย่างคุณไหมไทยหัวใจสินครับ
เข้าไปส่งความห่วงใยเป็นรูปหัวใจสีส้มให้ด้วย
แล้วก็อวยพรขอให้คุณพิธาหายไวๆ
ก่อนหน้านี้คุณพิธามีกำหนดจะลงพื้นที่พบปะ

แต่เป็นการลงพื้นที่ที่ตำบลหนองยาวสูง
เพื่อไปรับฟังปัญหาชาวบ้าน
แต่ไม่ได้มีกำหนดจะไปวัดพระพุทธฉาย
แล้วล่าสุดกำหนดงานเนี่ยยกเลิกไปแล้ว

ว่าคุณพิธาจะไปเวียนเทียนและเชิญพี่น้อง

ที่วัดพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรี

ทางวัดเนี่ยนะฮะท่านรองเจ้าอาวาสเนี่ย
ท่านก็มาโพสต์ประมาณว่าทางวัดเนี่ย

แล้วก็สิ่งสำคัญไม่ได้เอาเรื่องของการเมือง

ไม่เคยเชิญนักการเมืองไม่ว่าพักใด
เข้าร่วมกิจกรรมจึงแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกัน
คือเท่ากับว่าคนอ่านแบบนี้คนก็อ้าววัดยกเลิกเหรอหรือ

มันเป็นประเด็นดราม่าแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณพิทาบอกว่า
ก็ป่วยไม่สบายงดนะฮะงดกิจกรรม

แต่ถ้าย้อนดูที่ผ่านมาไม่ว่าคุณพิธาจะไปชิมอะไร

ร้านนี้ครับร้านหมูกรอบย่านห้วยขวางเนี่ย

ก็หวังให้คุณพิธาช่วยดันยอดให้หน่อย
ดันยอดขายหมูกรอบให้มันพุ่งทะลุเป้าซะหน่อย
ครับ นี่ฮะ ค่ะคุณพิธาก็ไปกินแล้วนี่ดอม

คือจริงภาพนี้เป็นภาพที่คุณพิธาเนี่ยไปกินจิ้มจุ่ม

ภาพซ้ายภาพซ้ายคือภาพจริง

จำได้ที่อยู่แถวสุขุมวิทย์แถวอโศกใช่ไหม

แต่ภาพขวาคือร้านหมูกรอบห้วยขวางเนี่ย
เอาหมูกรอบของร้าน มาแปะมาแปะแปะแปะไว้ เออโอ้โหหัวหมอเหลือเกินจบ จบแพทย์หรือเปล่าเนี่ย อ๋อผ้ามาแปะครับ อันนั้น
จิ้มจุ่มร้านโปรดฝั่งขวาเป็นหมูกรอบร้านโปรด
เพื่อดึงดูดใจบรรดาผู้สนับสนุนคุณพิธาและพาเก้าไกลให้แวะไปชิมหน่อย
สรุปคือคุณพิทายังไม่ได้ไปชิมใช่ไหมร้านนี้

แต่ที่เป็นโลโก้ของก้าวไกลนะแล้วก็หมูกรอบเขาก็น่ากินนะ
ใช่น่ากินเจ้าของร้านก็บอกถึงแม้คุณพิทายังไม่มาเนี่ยแต่ก็รออยู่นะ
รอให้คุณทิมพิธาแวะไปเยี่ยมบอกว่าอยากให้มามากมาให้กำลังใจร้านหน่อย
แล้วอยากถามว่าหมูกรอบที่เป็นหมูกรอบก้าวไกลเนี่ย
เป็นเมนูที่ขายจริงหรือว่าทำแค่คอนเทนต์เท่านั้น

อ๋อเหรอขายให้จริง ทำจริงขายจริง

ฉะนั้นเขาบอกเลยว่าใครที่สนับสนุนพักเก้าไกล
สนับสนุนคุณพิธาและเป็นสาวกหมูกรอบเนี่ยค่ะ
มาอุดหนุนกันได้นะครับ ร้านนี้ครับที่ห้วยขวางครับ
ขายดิบขายดีกันนะฮะ
คนทอดแล้วก็ใส่เสื้อพักแล้วก็ทอดเป็นพักเก้าไกลนะฮะ